คุณผู้ชมขามาดูคู่นี้กันบ้างดีกว่า
ไม่ได้เป็นคู่จริงแต่หลายคนเห็น
แล้วรู้สึกว่าเคมีมันเข้ากันก็อยากจะจิ้น
เพราะว่าคนโสดเจอกับคนโสด
อเล็กธีรเดชปะทะโบเมลดา

เป็นเพลงใหม่ของพี่ก้องสหรัฐ
ผลงานนี่นะบอกเลยว่าฟินมากจริงส่วนเอ็มวีเนี่ยฟินยิ่งกว่า

ค่ะ อุ้ยจูบเลยเขาจูบกันหรือเปล่าเชอรี่เขาจูบไหม
ต้องไปดูในเอ็มวีนะคุณผู้ชมคือเพลงนี้คือชื่อว่าโอเคหรือเปล่า

เป็นผลงานที่น้องโบกับอาเล็กนี่นะคะมาร่วมงานเป็นครั้งแรก
คือก่อนหน้านี้อย่างที่เราก็มีเมาส์เข้ามา
บอกว่าเออคนโสดกับคนโสดแล้วน้องโบเพิ่งย้ายช่องไปไง
แล้วที่บอกว่ามีคนมาขายขนมจีบ
หนึ่งในลิสต์รายชื่อคนขายขนมจีบก็คืออาเล็ก
ที่แท้ก็คือเขามาร่วมงานกันคุณผู้ชม
คือในเอ็มวีนี้นะคะแฟนคลับก็ฟินไปแล้วรอบหนึ่ง
พอพระเอกนางเอกต่างคนต่างเอาภาพมาลงโปรโมทในไอจีเท่านั้นแหละ
แจ๊คแหมอยากสะกิดเพื่อนเลย

กระแสจิ้นมาแรงมากเวอร์คุณผู้ชมค่ะ
คอมเมนต์ทั้งคนในวงการบันเทิงแล้วก็แฟนเนี่ยเชียร์กันสนั่นหวั่นไหวเลยนะคะ
อย่างพี่อ้อมพิยดาเนี่ยบอกเลยขอมาก่อนเลยนี่คุณผู้ชมเห็นไหม
ขอมาจองคิวค่ะบอกว่าละครเรื่องหน้าของพี่อ้อมจองนะคะจองทั้งคู่
น้ำตาลพิจักษณาก็มาแซวค่ะบอกว่าน่ารักอะ
ส่วนแตงโมนิดาบอกว่าเพอร์เฟคแมท
แอร์พันธิลาก็เข้ามาเหมือนกันบอกว่าจิ้นน่ะ
ได้อยู่นะนี่จะบอกว่าคนนี้น่าสงสัยที่สุด
มีรับลมคมในเหมือนรู้อะไรมาคุณผู้ชมค่ะนี่
เชียร์ที่คำพรบอกว่านั่นแน่ ตามมาด้วยอีโมจิหน้ายิ้มแบบว่ากรุ้มกริ่ม
อะไรอย่างนี้นะคะเขารู้อะไรมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
หรือพี่แจ๊คได้รู้อะไรมัน ฝากถามเลยสิถามพี่แจ๊คหน่อยรู้อะไร อะไรนะ
จิจ๊ะกันจริงไปเลยแล้วนะคะหลายคนเชียร์นะคะ
ก็กลายเป็นคู่ที่น่าจับตามองแหละเดี๋ยวจะต้องย้อนไปดูภาพนี้ด้วยคุณผู้ชม
ก็เลยทำนิ้วจีบอยู่พอดีก็เลยมีแคปชั่นว่าจีบหนูหน่อยหนูเปิดใจแล้วว่าไป
หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะมันประจวบเหมาะอะไรหรือเปล่านะคะ
บอกว่าจีบเลยจีบเลย
รับบัตรคิวแล้วไปถอดแถวกันนะ
ก็จะมีหนุ่มมาขายขนมจีบเยอะ

เพราะว่าหลังจากที่โพสต์ไปบอกว่าให้จีบอะไรนี่ใช่ไหม
ช่วงนี้น้องงานเยอะนะคะเริ่มกลับมาทำงานแล้ว

ก็คือว่าคือตอนแรกลงไปเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดูภาพที่โชว์แหวนเพชร

แล้วปรากฏว่ามือจีบพอดีค่ะมือเป็นแบบนี้พอดี
จีบหนูหน่อยหนูเปิดใจแล้วว่าป้าย เนี่ย
คือคนเข้ามาแบบอินบล็อกเยอะมาก
ก็คือว่าตอนนี้มีคนจีบน้องโบเยอะมากเลยนะคะ

แต่ว่าเข้าใจได้เพราะว่าน้องสวยนะคะ
แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอเล็กหรือเปล่า

เพราะว่านางทำงานเยอะจริงไม่ได้ถามสักไซส์ละเรียง
อันนี้ความหวานนี้ให้เราลุ้นกันคุณผู้ชมค่ะ